โดยอังกฤษเป็นประเทศแรกที่จะเริ่มการทดลองในเดือนมิถุนายนนี้
กับกลุ่มเป้าหมายหลักคือประชากรวัยทำงานอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป
ซึ่งได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิดสองเข็มแรกแล้ว
เพื่อประเมินถึงประสิทธิภาพและผลข้างเคียงของวัคซีนเสริมตัวนี้
โครงการทดลองวัคซีนเข็มที่สามนี้เป็นโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนจำนวน สิบเก้าจุดสาม ล้านปอนด์จากรัฐบาลสหราชอาณาจักร
โดยคนกลุ่มนี้ต้องเป็นผู้ที่รับวัคซีนโควิดเข็มแรกไปในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
หรือเดือนมกราคมที่ผ่านมา
อาสาสมัครที่เข้าร่วมการทดลองจะได้รับการดูแลและดูว่ามีผลข้างเคียงใดๆเกิดขึ้นหรือไม่
โดยจะมีการเก็บตัวอย่างเลือดมาวิเคราะห์ระดับภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้น
ทั้งในช่วงหลังฉีดไปแล้ว ยี่สิบแปด วัน แปดสิบสี่ วัน สามร้อยแปด วัน และ สามร้อยหกสิบห้า วัน
และทุกคนจะมีแดรี่อิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งจะมีการส่งสัญญาณเตือนไปยังเจ้าหน้าที่แบบเรียลไทม์
ถ้าหากมีความผิดปกติเกิดขึ้น
และยังมีโทรศัพท์ฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อติดต่อแพทย์ที่ดูแลการทดลอง
ซึ่งจะสามารถให้คำแนะนำต่างได้อย่างทันท่วงที
โดยการทดสอบนี้จะใช้วัคซีนที่สหราชนาจักรได้สั่งซื้อแล้วทั้ง เจ็ด ชนิด
โดยจะฉีดให้ผู้ร่วมทดลองห่างจากการฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปประมาณ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์
และจะใช้วัคซีนคนละยี่ห้อกับผู้ที่ทดลองได้รับในสองโดสแรกด้วย
สำหรับการเดินหน้าฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในสหราชอาณาจักรในเวลานี้
สามารถฉีดวัคซีนให้แก่พลเมืองได้แล้วกว่า ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ล้านโดส
แบ่งเป็นผู้รับวัคซีนโดสแรก สามสิบหกจุดเก้า ล้านราย
คิดเป็น เจ็ด ใน สิบ ของประชากรผู้ใหญ่
ส่วนผู้ที่รับวัคซีนครบสองโดสแล้วมีอยู่ ยี่สิบจุดแปด ล้านราย
ซึ่งทำให้ประชาชนส่วนใหญ่มีเกราะป้องกันตนเองพอสมควร
อย่างไรก็ตามในแมทแฮนค็อกรัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษ
ยังแสดงความเป็นห่วงและอยากให้ประชาชนออกมารับวัคซีนให้ครบทั้งสองเข็มแรกก่อน
เพราะผลการทดลองนั้นชี้ว่าการรับวัคซีนครบสองโดส
จะมีประสิทธิภาพในการรับมือกับเชื้อกลายพันธุ์ได้ดีกว่า
พร้อมกระตุ้นให้ประชาชนอายุ สามสิบสอง ปีขึ้นไปออกมารับวัคซีน
หลังจากทางการเตรียมวัคซีนเพิ่มเติมในจำนวนที่เพียงพอต่อจำนวนประชากรแล้ว
สำหรับผลการทดลองการฉีดวัคซีนเข็มที่ สาม
คาดว่าจะทราบผลในเบื้องต้นในช่วงเดือนกันยายนนี้
ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการทดลองจะช่วยให้รัฐบาลตัดสินใจได้ว่า
จำเป็นต้องเร่งฉีดวัคซีนเสริมภูมิคุ้มกันเข็มที่สาม
ให้กับประชากรกว่า ยี่สิบ ล้านคน ที่ได้รับวัคซีนโควิดไปครบถ้วนก่อนหน้านี้แล้วหรือไม่
เพื่อป้องกันการระบาดระลอกใหม่จากไวรัสกลายพันธุ์
ในช่วงฤดูหนาวหรือเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้
และเป็นข้อมูลสำคัญให้กับนักวิทยาศาสตร์ประเทศอื่นทั่วโลก
ที่จะนำไปพิจารณาการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เข็มที่สาม
เพื่อปกป้องชีวิตของพลเมืองของตัวเองต่อไป
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน